แม่ค้าหน่อยวอนตำรวจเลยเพราะตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะ
ขโมยเงินของแม่ค้าที่ตลาดที่เมืองย่าโมเนี่ยค่ะ
ได้เงินไปเนี่ยครึ่งแสนเลยนะโอ้โหแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายค่าของ
ต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาก่อน

เห็นชัดเจนเลยผู้หญิงต้องสงสัยเนี่ยนะ
เขาก็น่าจะเป็นคนที่เข้ามาก่อเหตุ

แม่ค้าคือนางนกน้อยเสงี่ยมพงศ์อายุห้าสิบห้าปี
เธอบอกว่าสิบเก้ากรกฎาคมเมื่อวานนี้
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงสิบห้านาที
ตอนนั้นเนี่ยมีลูกค้าเข้ามาซื้อของประมาณ สองสาม คน
อยู่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเราวงชี้ลูกศรสีแดงให้นะคะ

ผู้หญิงคนนี้ค่ะก็เดินยิ้มมาที่ร้านเลยนะ
ทำทีเป็นเลือกซื้อสินค้าเอาอันนั้นอันนี้หลายอย่าง
ทีนี้จังหวะที่แม่ค้ากำลังเอื้อมจะไปหยิบของให้ค่ะ

เหมือนดึงผ้ากันเปื้อนของเธอกระตุกเล็กน้อย
จ่ายเงินค่าของไปเจ็ดร้อยบาทแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ทีนี้ก็ขายของขายของไปเรื่อยสักพักหนึ่ง
ก้มดูเงินในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนอุ้ย
หมื่นห้าพัน บาทไม่อยู่แล้ว

สอบถามแม่บ้านตลาดย่าโมที่อยู่ใกล้กันนะคะ
คนนึงเขาบอกว่าเอ๊ะเหมือนเห็นลูกค้าหญิงคนที่มาซื้อของเมื่อกี้เนี่ย
หยิบเงินก้อนใหญ่ใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองนะ
ก็เป็นที่ผิดสังเกตเหมือนกันว่าลูกค้ามาเดินตลาดทำไมถือเงินมาเยอะขนาดนั้น
แม่ค้าเลยบอกนี่แหละคนนี้แน่ๆเลยขโมยเงินฉันแน่ๆ ที่ป้าก็ขายของก็ยุ่งเนาะหลายคนมาซื้อสองสามคนผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นลูกค้ามาเห็นเขาก็ยิ้มเลยแหละเออขายขนมได้มาคนนู้นก็จะคนนี้คนนี้แต่เขาก็มาเขาก็แงนดูนู่นดูนี่เราก็ว่าเขาสายตาสั้นเนาะเออ
เขาจะเอาทองม้วนเอานี่เอานั่นตอนที่เขายื้อทองม้วนอะขยึกขยื้อเราเราโยงเงี้ย เขาก็เหมือนเขาก็มาแอบช่วยเลือกว่าอันนู้นแตกอันนี้แตกทั้งที่ของเราไม่แตกเนาะเขาก็ดึงผ้ากระเบื้องดึงไปอย่างเงี้ยดึงไปอย่างเงี้ย
แล้วช่วงที่ดึงไปแต่เขาจะรูดเงินเรา
ปิดนี้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ

แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญเหมือนกัน
ถามว่าไอ้เงินห้าหมื่นห้าพันเนี่ยป้าพกทำพกทำมาเยอะแยะ

ก็บอกก็ตั้งใจว่าจะเอาไปจ่ายค่าของที่สั่งมาวางขายในร้านนี่แหละ
จะมีร้านค้าส่งนำของมาส่งให้ช่วงบ่าย

ตอนนี้เนี่ยไม่มีเงินจะจ่ายเขาเลยก็ต้องยืมคนอื่นเข้าไปก่อน
บอกช่วยหน่อยเถอะตำรวจตามจับตัวให้ทีนะ
โชคดีนะที่เพื่อนยังพอเห็นใจให้หยิบให้ยืมเงินกันบ้าง